พูดถึงไอเดียแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้การทำมาค้าขาย

เขาเรียกว่ามีไอเดียในการขายขนมแบบเก๋ไก่
ปกติก็ขายดีอยู่แล้วมานานกว่าห้าสิบปี
แต่ว่าพอเพิ่มกลเม็ดนี้เข้าไปแล้วขายดียิ่งกว่า
ขนมไทยน่ารับประทานเหล่านี้นะคะ
เป็นขนมไทยของร้านขนมไทยภัยจิต
เจ้าของไอเดียนี้ก็คือคุณกุ้งหรือคุณสุพรทิพย์ส่งเสริมนะคะ
บอกว่าทำร้านเนี้ยเป็นร้านที่สืบทอดมาเป็นรุ่นที่สอง
ขนมไทยร้านนี้ของของร้านนี้นะคะเป็นของที่จังหวัดโคราช มีมายาวนานและสมัยก่อน
ก็ขายดิบขายดีแต่พอยุคสมัยเปลี่ยนไปมันก็ซาซาลงก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเอาอย่างนี้ละกัน

ใช่แล้วคือเอามาให้เลือกสรรกันตามใจชอบจะนิยมไปทำอะไรก็แล้วแต่
เช่นงานบุญงานบวชงานแต่งก็สามารถจัดให้แบบนี้ได้เลย
เอามา เสียบไม้บ้าง จัดใส่กระทงบ้างก็แล้วแต่นะคะลูกค้าจะต้องการอย่างไรนะคะอืม
ส่วนขนมหวานก็มีมากมายหลากหลาย
ลูกชุบเอ่ยฝอยทองเม็ดขนุนทองหยอดทองหยิบขนมชั้น
ทุกสิ่งนี้นะคะเรียกว่ารวมมาหมดต้นตระกูลของขนมไทย
โอ้โหนี่ไงจัดเป็นตะก้าเป็นกระเช้าเล็ก
กันให้เบาหวานขึ้นเลยถ้าบุฟเฟ่แบบ
ส่วนใหญ่อย่างนี้เขาเอาไปทำไปออกงาน

หนึ่งเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็สามารถทานได้ประมาณ หนึ่งร้อย คนเลยนะคะ
ทางร้านยืนยันว่าราคาคุ้มแบบนี้ใช้ของดีแน่นอนคุณภาพสดใหม่ทุกวันนะคะ
และร้านก็บอกด้วยว่าตั้งแต่ปรับปรุงใช้กลยุทธ์แบบนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
ส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้ในงานรื่นเรืองานมงคลนั่นแหละนะคะ
ส่วนรสชาติความอร่อยการันตีมากว่า ห้าสิบ ปีนะคะ
ใครสนใจอยากจะสั่งจองอยากจะไปชิมก็ติดต่อกันไปได้นะคะ
หมายเลขที่เราปรากฏขึ้นหน้าจอ
หรือไปที่ร้านร้านอยู่ที่หลังอนุสวรีเท้าสุรนารี
ริมถนนจอมพลจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
จำชื่อร้านไว้ร้านขนมไทยภัยจิตจ้า
ของดีโคราชนะไปกันได้โอ้โหเป็นขนมหวานบุฟเฟ่
ผมว่าน่าจะเหมาะในงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่อะไรแบบนี้นะ
ต่างนี่แหละค่ะก็สามารถสั่งจองล่วงหน้ากันได้

เต็มที่เลยนะ เบาหวานขึ้นแน่ๆ ค่ะดีนะ